ครับใครที่มีอาการปวดหลังเอ้ยปวดเอว ปวดไหล่ปวดไปหมดทั้งเนื้อทั้งตัว อา
นี่ผมมีวิธีการรักษาที่ทำมาจากธรรมชาติอบกันด้วยสมุนไพรนี่แหละครับ
ที่จังหวัดพยาวเขาบอกว่าใครที่ไปที่นั่นแล้วหายครับ

ไม่ใช่มันคือสมุนไพรเป็นของคนนี้ครับนายอ้ายทองชัยอายุแปดสิบห้าปี
หมอเมืองหรือว่าหมอแผนโบราณบ้านห้วยหมออำเภอเมืองพยาว
ที่ได้เปิดบ้านเป็นสถานที่รักษาโรคแก่คนทั่วไป
วิชาที่สืบทอดมาจากบรรพบรุษเป็นการรักษาแบบโบราณนะครับ
ที่สืบทอดกันรุ่นต่อรุ่นโดยใช้วิธีการรักษาด้วยการอบสมุนไพร

ถูกต้องครับหมอเมืองท่านนี้บอกว่ามียาสมุนไพรหลายอย่าง
รักษาอาการปวดหลังปวดเอวปวดเข่าและอีกหลายโรค
ตลอดจนคนที่มีรูปร่างอ้วนท้วนนะครับไม่ใช่อ้วนท้วนสมบูรณ์

ก็มีสมุนไพรที่ใช้ในการรักษาโดยเฉพาะมีทั้งปลูกเองในบ้านชุมช
และซื้อมาจากต่างจังหวัดก็มีเพื่อมานำมาผ่านกระบวนการ
ในการใช้อบตัวของคนที่มารักษาซึ่งเขาบอกว่าทำมามากกว่ายี่สิบปี
แล้วก็ตัวเองได้รับการอบรมในเรื่องยาสมุนไพรมาจากหลายหน่วยงาน
และเป็นสมาชิกชมรมยาหมอเมืองของภาคเหนืออีกด้วย
เขาบอกว่ามีมาตรฐานไม่ได้ทำกันเล่นทำกันเองนะ
มีเรื่องราวของวิชาการความรู้เข้ามาให้ความรู้
แล้วก็เป็นมาตรฐานในการรักษาอีกด้วย
พูดถึงสมุนไพรไทยนี่นะคะก็เป็นภูมิปัญญาไทย
แล้วก็มีสรรพคุณทางยามากมายหลากหลายอย่าง
หลายคนเขาก็เลือกเป็นการรักษาแบบใช้สมุนไพรไทย
มากกว่าแผนปัจจุบันด้วยซ้ำไปบางคนนะ
เห็นแบบนี้นะครับวิธีการเนี่ยนะครับก็เริ่มจาก

เดี๋ยวจะเห็นเห็นตามภาพเนี่ยแหละครับ เพื่อให้คนไข้เนี่ยได้รับเอาไอสมุนไพรเข้าร่างกายแต่ก็มีข้อห้ามอยู่เหมือนกันนะครับใครที่เป็นโรคเกี่ยวกับภูมิแพ้หอบหืดเนี่ย ค่ะ

มาก คนละหกสิบบาทเท่านั้นเอง เท่าไหร่คะ
ต่อครั้งนี่นะดีจังเลยที่คุณบอกว่าปวดเมื่อยอะไรต่างนี่นะคะ

เดี๋ยวชวนน้องใบตองด้วยกลับมาจากญี่ปุ่นคงเมื่อยอะ
ครับไปกันได้ที่จังหวัดพยาวนะครับ